ที่ตากนี่มีเหตุอุกอาจกลางรีสอร์ทเลยคุณผู้ชมฮะ

เคยเลิกลางกันไปแล้วอยากจะไปง้อก็ชวนเพื่อนไปด้วย

รอปภได้ยินเสียงเฮ้ยเหตุการณ์ไม่ดีแล้ว

แต่เหตุการณ์นี้ใช้แค่สิบสองชั่วโมงปิดคดีเลย
หลบอยู่ใต้เตียงก็นึกว่าจะรอดไม่รอดครับคุณผู้ชมฮะ
รวบทั้งคู่เลยทั้งสองคนนี้เลยครับ

ตำรวจสภแม่สอดแหม่เฉียบจริงๆ
เอากำลังพร้อมอาวุธครบมือนะไปปิดล้อมบ้านในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ

เปี๊ยกผู้ต้องหาเนี่ยมาหลบซ่อนตัวอยู่ในนี้ครับ
และในเปี๊ยกก็เป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตายมาด้วย
ทีแรกเจ้าหน้าที่ตะโกนเรียกให้ออกมามอบตัว

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำกำลังจู่โจมบุกเข้ามาในห้องนอน

ตีห้าเหตุการณ์มันเริ่มตีห้าเมื่อวานนี้

มีรอปภคนนี้
โอ้โหทราบชื่อต่อมาคือเอมินแต๊ะ

เข้าที่ขมับซ้าย ในระยะประชิด ครับ

คนที่ก่อเหตุก็คือเปี๊ยกนี่แหละหนึ่งใน

เปี๊ยกมีปัญหากับแฟนเก่ามาก่อน
แล้วเปี๊ยกก็ทราบมาว่า
แฟนเก่าเนี่ยไปเปิดห้องเช่าอยู่รีสอร์ทแห่งที่รอปภทำงานอยู่
เปี๊ยกก็เลยชวนนิวเพื่อนสนิทนะมานิวมาช่วยเราหน่อย
ให้มาช่วยช่วยเคลียร์กับฝ่ายหญิงครับ
ระหว่างที่กำลังเจรจาง้อขอคืนดีอยู่
เอมินแตะอายเนี่ยชาวรปภเอ่อชาวเมียนมาที่เป็นรปภเนี่ยนะได้ยินเสียงโวยวายครับ
ก็เลยเดินออกมาดูพอเห็นว่าเฮ้ยเหตุการณ์ไม่ดีก็เลยโทรตามเพื่อนให้มาช่วย ค่ะ
เปี๊ยกเห็นดังนั้นไม่พอใจคิดว่าจะโทรแจ้งตำรวจใช่ไหม อืม
เอาปืนลูกซองสั้นที่เตรียมมาด้วยโอ้โหนี่จะมาเคลียร์กับแฟนเก่า
แต่เอาปืนลูกซองสั้นมาด้วย จ่อยิงรปภจนเสียชีวิตเลยครับ ค่ะ
โหแล้วรอปภเขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่
เขาเห็นเหตุการณ์มันไม่โอเคแล้วเขาก็ต้องเรียกกำลังของเพื่อนเขามามาเสริมถูก
เรียกกำลังเสริมมา แล้วไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กลายเป็นซวยไปเลยอะ
หลังเกิดเหตุไม่นานนักเนี่ยตำรวจไปจับกลุ่มในนิวเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุได้ก่อนครับ
นิวให้การซัดทอดว่าเปี๊ยกเนี่ยเป็นคนยิงแล้วก็ชี้เป้าเลยนะ
นี่ตำรวจเปี๊ยกเนี่ยมันหลบอยู่ในบ้านหลังนั้นใกล้กับชายแดน
ตำรวจก็เลยนำกำลังไปปิดล้อมจับกลุ่มตัวไว้ได้ครับสิบสองชั่วโมงเองปิดคดีนี้ได้
เปี๊ยกกับนิวก็โดนจับแล้วก็โดนแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พาอาวุธปืนแล้วก็มีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
ส่วนลูกน้องของนายเปี๊ยกเนี่ยอยู่ระหว่างพิจารณาว่าจะเข้าข่ายให้ที่พักพิง
ช่วยผู้ต้องหาหลบหนีหรือไม่อย่างไรแล้วก็ถ้าพบว่ามีความผิด
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ